สนับสนุนโดย Big C ถูกสุดๆไปเลย
แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ

ไออภิษฎาเครือคงคาค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

โทษนะทำไม

ตบจูบตบจูบแต่มันตบแล้วไม่จูบอะ เอาอย่างงี้

เกิดเดือนไหน มี

ได้แบบนั้น โอ้ยเนี่ย

ตัวสูงแบบว่าเตี้ย

เกลียดเงิน เอาอย่างงี้ อ๋อเหรอ

อยากเท็จดูออกจริง

เอาต้องบอกว่าประเด็นของเราฮอตทั้งนั้นเลยนะคะแหมต้องบอก

ไม่พูดพร่ำทำเพลงคุณผู้ชมค่ะ

สกาวนี่นะเดือดเนื้อร้อนใจมากเพราะฝันไง

ว่านุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนนะคะคุณผู้ชม
มีเกณฑ์ตกงานแบบสายฟ้าแลบ เจ็บปวดอะอาจารย์อย่ามองทางนี้อย่ามองทางนี้ นับนับนับ ไม่มองไม่มองนับก่อนนับก่อน

กุมภามีนาเมษา

เลย เจอแล้วเหรออาจารย์ไหน

เดือนเมษายน เดือนอะไรอีกคะ
อีกเดือนหนึ่งเก๋มากเลย

นี่เลยอาจารย์

อาจารย์บอกแล้วว่าอย่าเป็นเรื่องเรา อะไรมัน
พองกันขนาดนั้นล่ะ ไม่อะไร มันจะทั้งโต๊ะอย่างนี้ล่ะอาจารย์ ฟัง ก่อนไม่แล้วเราก็นึกว่ากาวกับอาจารย์จะหิ้วเรากับกับพี่ กวาดเรียบเลยอะ

มือกันไปสี่คนถือฉลอมออกจากรายการเลยดีกว่า

อันแรกก่อนเลยเมษา เมษาก่อนเม
อันนี้เนี่ยต้องมีเกณฑ์เดินทาง
หรือว่าต้องลาหยุดพักร้อน
หรือมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงหรือลงทุนธุรกิจ

นี่เขาไปยังไงรู้ไหมเขาไปแบบไหนรู้ไหม
เขาไปแบบว่าไม่มีเวลา
สมมุติว่าทำงานนี้อยู่ต้องขออนุญาตลาพักร้อนนะคะ
หรือว่าขอลาออกหรือขอเปลี่ยนสายงานนะคะ
เพราะว่าทำอันนี้ไม่ได้ค่ะเช่นอาจจะท้อง
แต่จริงเราแบ่งเวลาได้เนอะแม่เนาะ อาจารย์

เออก็ต้องเป็นเขาเรียกว่ามีงานอื่น
ที่ตัวเองจำเป็นต้อง เฟดตัวเองไปเพื่อจะไปทำงานเริ่มงานใหม่โอ้ยไม่อยากทำแบบนั้นเลยอะ อีกอันหนึ่ง
เดือนสิงหา หนุมานถวายคันศร ดีสิ ยังไงอาจารย์ แล้วดีไหม

ฟ้าแลบแปลว่าขอโทษนะคะ
ผังเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งอย่างเปลี่ยน
อย่างเลยมีการฮานุมานถวายคันศรได้งานใหม่
มีงานมานำเสนอใหม่ อ๋อแต่เกลียดแต่เกลียดที่มันสี่คนทั้งโต๊ะเนี่ยแหละ ๆเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง เทกระจาดอะแม่ อะมีของอะไรไหม สีอาจารย์สีมงคล สีมงคลที่ต้องใช้บอกแล้วความเจริญ
โตความก้าวหน้าในงานคือสีเขียว สีเขียวหมายถึงต้นไม้ การใส่เสื้อผ้าอัญมณี หรือแม้แต่
และสุดท้ายสีม่วง
สีม่วงมีดาวบินเอาภาษาไทยเดี๋ยวแม่งงภาษาไทยดาวบินเก้าม่วง
ก้าวม่วงเป็นดาวของการเงินที่ดี
เพราะฉะนั้นสีม่วงสีฟ้าสีเขียวเป็นสีการก่อเกิดของเงิน

นะคะก็แล้วมีสัตว์ล่ะคะสัตว์อะไรนำโชคในหน้าที่การงานบ้างไหมคะอาจารย์
สัตว์หน้าที่การงานนำโชคมีก็คือตุ๊กแก่กับจิ้งจกแล้วก็แมลงสาบคือถ้ามีอยู่แปลว่าเราไม่ได้ทำงานแล้วโต๊ะล้าง
โดนไล่ออก สามสิ่งนี้ อ๋อสัตว์นำโชค คืออย่าให้มีสัตว์ต่างๆเหล่านี้อยู่ เอาสัตว์ที่นำโชค ตั้งไก่ตั้ง ปีเสียปีเสีย
ไม่ตั้งที่ดีที่สุดที่ทำให้เรียกเงินเรียกงานเรียกโชคเรียกลาบ
ตั้งตั้งหน้าถ้าเกิดว่าเป็นร้านค้าธุรกิจ

ในชามเอาน้ำใส่
ต้องต้องวางติดกันหรือว่าวางไว้ข้างอย่างนี้

คือพญาไก่จิกทรัพย์นั่นเอง ค่ะ

ถ้าเป็นตัวไม่ใหญ่มากก็วางไว้บนโต๊ะ บนโต๊ะทำงาน เราก็ได้แต่หันหน้าออกพญาไก่ เรียกทรัพย์รับรอง รุ่งเรืองแน่นอน อ๋อ หัน หน้าออก เนาะอ๋ออืม ให้เขาไปจิกคนอื่นมา อะ ตอนนี้ประเด็นเรื่องงานของพี่ กาวก็ เคลียร์แล้ว ถือว่าโอ้ยขอบคุณ ค่ะ อืม เออ
จับมือกันไป สบาย จับมือไปเราไปด้วยกัน ตอนแรกก็ดูเผ็ดร้อน จับมือกันมาได้ไหม จับมือกันมาเออ จับมือกันไปจับมือกันมา จับมือเราไม่ไป จับมือกันอยู่ รวมกันอยู่ ค่ะแต่ช่วงหน้ายังมีอีกสองประเด็นเด็ด ทั้งการเงินแล้วก็ความ เออ
รักช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อค่ะ เราจะอยู่เราไม่ไปใครจะ